ไปที่แมนชั่นย่านลาดพร้าวเมื่อวานนี้กันหน่อยค่ะมีเหตุสลดเกิดขึ้น
ชายวัยสามสิบสามปีคนนึงเครียดโทรศัพท์หาน้องสาวบอกว่าอยากตาย
น้องก็พยายามปลอบใจแล้วก็รีบมาหาพี่ชายที่แมนชั่นนะคะแต่สุดท้ายมาไม่ทันค่ะ
พี่ชายเอาปืนจ่อยิงตัวเองเสียชีวิตไปแล้ว ที่เกิดเหตุเป็นแมนชั่นสูงสี่ชั้นนะคะ
ในซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งค่ะโดยห้องเกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่ชั้นสอง
ภายในห้องพบศพของนายสุภสิทธิ์แก้วทองหลางวัยสามสิบสามปี
เป็นพนักงานส่งสินค้าอยู่ในสภาพนอนหงายอยู่บริเวณหน้าโต๊ะญี่ปุ่น
สวมเสื้อยืดสีดำกางเกงยีนขายาวสีดำมีบาดแผลถูกยิงที่ศีรษะด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดค่ะ
ใกล้กันพบปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกและจดหมายลาตายเขียนตัดเพราะว่า
ไม่มีใครเห็นใจ ตำรวจก็เก็บรวบรวมทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานนะคะ
สอบสวนนางสาวสิริพรแก้วทองหลางน้องสาวผู้ตายเล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงสายเมื่อวานนี้ค่ะพี่ชายเนี่ยโทรมาหาแล้วก็บ่นบอกว่าอยากตาย
เธอก็ปลอบใจว่าเอออย่าคิดมากเลยอย่าไปคิดมากเลย
แล้วก็รีบเดินทางมาหาพี่พอมาถึงห้องพี่ปรากฏว่าประตูห้องถูกล็อก
ตะโกนเรียกก็แล้วไม่มีใครตอบก็เลยรีบแจ้งผู้จัดการแมนชั่นให้ปีนไปดูในช่องระบายอากาศหน่อย
เห็นพี่ชายนอนอยู่ก็เลยช่วยกันงัดประตูเข้าไปปรากฏว่าพี่ชายเอาปืนยิงตัวเองตายไปแล้วค่ะ
ตำรวจโรงพักลาดพร้าวก็สันนิษฐานนะคะว่าผู้ตายน่าจะเครียด
ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองเพื่อหนีปัญหา
หลังจากนี้ก็จะส่งศพไปชนะสูตรและติดต่อให้ญาติมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ